ไม่ได้ทำงานอย่างที่ตกลงกันเอาไว้

เขาโพสต์เฟซบุ๊คตามหาแม่ปาม

เออเอาใจเย็น ตี ตี มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ตี พี่ช่วยจับหน่อยพี่ช่วยจับหน่อย พี่ช่วยจับหน่อย พี่ช่วยจับหน่อย พี่เอาฟันมันออก เอาฟันมันออกฟันมันหลุด

หลังจากรู้ข่าวว่านางสาวชุติมันบุญดีหรือว่าน้องปาล์มหรือว่าปาล์ม
อายุสามสิบห้าเสียชีวิตที่นครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
ญาติญาติต้องประคองสติคุณปฐุมบุญดีเอาไว้
ท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีโอ้โหนี่แหละครับปาล์มคือรูปขวานะฮะ
ก่อนหน้านี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขียนข้อความแล้วแท็กไปที่เฟซบุ๊คของน้องปาล์ม นะครับ
ใครติดต่อแม่ปาล์มได้บ้างปาล์มเสียแล้วที่ดูไบครับข้อความนี้
พอแม่รู้ข่าวโทษนั้นทำใจไม่ได้คุณผู้ชมทำใจไม่ได้เลยลูกสาวคนเดียวเสีย นะ
โอ้โหสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาลูกเพิ่งโอนตังมาให้มาเป็นของขวัญวันแม่
แล้วลูกบ่นว่าเหนื่อยแม่หนูเจ็บหน้าอกแม่ก็บอกเออพักผ่อนเยอะปามเอ้ย
นะกระทั่งช่วงเที่ยงสิบสามสิงหาคมครับลูกเสียชีวิตครับ
นางประทุมเนี่ยทีแรกเลยนะทีแรกเลยนะคุณผู้ชมนะไม่ได้อยากให้ลูกไปดูไบเลย
แต่ลูกบอกแม่ไม่เป็นไรหนูไปเดี๋ยวหนูทำเงินนะทำงานหาเงินดูแลแม่ด้วยไง
แล้วถ่ายบ้านแม่คืนด้วยคือในข้อมูลข่าวเนี่ยบอกว่าบ้านของแม่ปฐุมเนี่ยถูกโกงไปครับ
แม่ถูกโกงไปก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเอาตัวร่างลูกสาวเนี่ยกลับบ้านหน่อยได้ไหม
ป้าจิ๋มฮะ ป้าจิ๋มอายุหกสิบสองเป็นใครอะคนนี้เพื่อนสนิทแม่เลยนี่ป้าจิ๋มป้าจิ๋มนั่งแล้ว
เล่าบอกว่าโอ๊ยนักข่าวปาล์มเด็กดีนะ ปาล์มเด็กดีนะชอบช่วยเหลือคนดิ้นรนทำงานเพื่อดูแลแม่นะครับ อืม
จะถามแม่ทุกวันแต่แม่ไม่มีไลน์น่ะ ถามหาถึงแม่ทุกวันแต่แม่ไม่มีไลน์ก็เลยติดต่อผ่านป้าจิ๋มนี่แหละ
วันแม่ที่ผ่านมาเพิ่งจะโอนตังค์แล้วก็ส่งรูปพวงมาลัยมาให้แม่ด้วยฝากให้แม่ดูหน่อยนะ
หนูกลับแม่ผ่านทางออนไลน์รูปพวงมาลัย สำหรับปาล์มเนี่ยคุณผู้ชมครับปาล์มเนี่ยดูหน่อยนะฮะ
ใครที่คิดจะไปทำงานต่างประเทศก็ก็ดูข่าวนี้หน่อย นะครับปาล์มเนี่ยนะครับ ไปทำงานที่นครดูไบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อืม
แล้วก็ต้องหยิบยืมเงินนะครับเป็นค่าสมัครค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆที่นายหน้าจัดหางานเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นนายหน้าจัดหางานเถื่อนวัดบอกได้เลยนะ
ที่มามาชวนเนี่ยหกหมื่นเจ็ดหมื่นไปยืมเข้ามานะครับแต่ไปถึงปั๊บถูกเพื่อนหลอกไม่ได้ทำงานอย่างที่ตกลงกันไว้ไม่ใช่ตำแหน่งงานอย่างที่ตกลงกันไว้และเชื่อว่าเงินก็ไม่อย่างที่ตกลงกันไว้แล้วปามีโรคประจำตัวด้วยครับเป็นหอบเป็นหืดนะ
ญาติไม่เชื่อหรอกว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปาล์มเสียชีวิตเพราะเพิ่งจะไปหาหมอได้ยาพ่นมานะครับยาพ่นอยู่กับมือแล้วจะเป็นหอบหืดตายได้ยังไง
ร่างของปาล์มล่าสุดนะครับเพื่อนของคุณแม่ช่วยประสานสถานทูตไทยให้แล้วนะครับขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ดีๆมีญาติไหมหรือ ว่าฝากป้าจิ๋มนั่นแหละ โอ้
ป้าจิ๋มเพื่อนอะ ช่วยปลอบคุณแม่หน่อยนะดูแลคุณแม่ใกล้ชิดหน่อยเป็นห่วงจังเลย เนี่ย เออ ค่ะ ใช่ เป็น ห่วงสภาพจิตใจแม่มากเลย